เด็กสิบสามที่ขึ้นรถตู้จากขอนแก่นมากรุงเทพจากกรุงเทพไปขอนแก่น
แล้วบอกว่าเมื่อวานนี้พี่เบิร์ตบอกว่าแปลกจะพลิกใช่ไหม

ตกลงพลิกจริงคือจากเดิมเมื่อวานพี่เบิร์ตบอกว่าอะไรนะ
เด็กบอกไม่รู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนบ่ายเนี่ยค่ะทางตำรวจก็มีการแถลงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ยมีการประสานตำรวจนครบาลแล้วก็ร่วมสอบการไขคดีนี้

นี่เขาไปเรียกพยานมาเป็นสิบสิบปากเลยนะสอบสอบสอบ
แล้วคำให้การของพยานเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
คือไม่พบความผิดปกติขณะนั่งรถ
แล้วน้องวัยสิบสามปีน้องไม่ได้นั่งรถตู้คนเดียวนะ
เพราะว่าอะไรเขาไปเจอคุณป้าคนหนึ่งเป็นผู้โดยสารคนสุดท้ายเลย อ่า
ลงจากรถตู้ไปคนสุดท้ายสิบเอ็ดโมงกว่า
แล้วยืนยันว่าเด็กถึงบ้านปลอดภัยมีพ่อออกมารับ
คุณป้ายืนยันด้วยนะว่าบนรถตู้อะน้าเดชคนขับอะนะ
ไม่ได้มีการแบบพูดจาแบบแทะโลมคุกคามทางเพศกับเด็กเลยแม้แต่คำเดียว
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทางพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมิ
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็มีการแถลงความคืบหน้า
เพราะว่าทั้งตำรวจเองสหวิชาชีพเองก็สอบปากคำ
เด็กพ่อแม่แล้วก็แพทย์ผู้ดูอาการตัวเด็กยืนยันว่าหนูไม่ได้ลงรถคนสุดท้าย
และหนูไม่ได้ถูกล่วงละเมิด ทีเนี้ยมันมีประเด็น อันนี้มันต้องแยกกันเลยนะ
เพราะว่าประเด็นตรวจร่างกายน้องวัยสิบสามไปเจอว่าพรหมจรรย์ฉีกขาด
แต่ไม่ได้เกิดจากการถูกล่วงละเมิดแล้วตรวจผลเลือดก็ไม่เจอสารเสพติด
คดีนี้มันก็เลยต้องคลี่คลายให้ได้ว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่น้องบอกว่า
มีอาการแบบบอกว่าเหมือนปีศาจเหมือนปีศาจมาภาวะหลอนเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ว่าเบื้องต้นเนี่ยในในเรื่องที่เกี่ยวกับรถตู้เนี่ยมันก็มีพยานที่
ยืนยันหรือปากคำของเด็กเองเนี่ยยืนยันได้ได้ชัดเจนแล้วว่าเป็นเป็นอย่างนี้
มีคนที่นั่งไปบนรถตู้เนี่ยเขาก็มายืนยัน
มันเจือสมกันว่ามันไม่ได้มีอะไรระหว่างทางเลยเราต้องดูใน
ประเด็นนะครับว่าสิ่งที่เด็กพูดขึ้นมาเนี่ยหรือมันเป็นเกิดจากอะไรอย่างไร
อันนี้ขอขอเวลาไปตรวจสอบหรือเราก็ต้องดูไปไปไป
น้องเนี่ยก็คือยังอยู่ในความดูแลของหมอ
นี่แหละค่ะฟังจากตำรวจไปแล้ว
ไปดูคุณย่าของเด็กหน่อยละกัน
เพราะว่าย่าเองพอรู้เรื่องราวทั้งหมด
ยกมือไหว้ขอโทษนะแต่อย่าง หนึ่งที่ย่าก็ยังติดใจฮะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอาการที่หลานหลอนภาวะ
แล้วก็พูดถึงปีศาจเนี่ยมันเกิดจากอะไร อืม
พี่เบิร์ตจำได้ป่ะที่ผ่านมาพี่เด็กเขาเจอเยอะมากเลยนะ
เขาเจอสังคมแบบประนามถาโถมมาทุกอย่างเลยนะ

เดชเขาบอกว่าขอบคุณตำรวจทุกนายที่ให้ความเป็นธรรมผม
แต่ว่าสำหรับน้องนักข่าวผมผมยังไม่พร้อมจริงอะ
ที่จะให้สัมภาษณ์เพราะว่าผมเจอมาเยอะมาก
ก็จริงตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องแล้ว
ผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไงก็เอารถไปให้ตรวจ
ไปพบตำรวจแล้วไง คือตอนนั้น น่ะพี่ยังคิดว่าเฮ้ยโอ้โห
กล้ากล้าถึงขนาดมั่นใจถึงขนาดว่าเอารถมาให้ตรวจเนี่ย
แม้ว่าจะผ่านไปเดือนนึงแต่ถ้าแหม่ไปนิติวิทยาศาสตร์
มันเจออยู่แล้วทีนี้ก็เลยถามพี่เดช
คือพอมาวันนี้ผลมันออกมาแบบนี้แล้ว
แล้วตัวพี่เดชยังไงจะเอาเรื่องครอบครัวเด็กสิบสามปีไหม
พี่เดชบอกว่างั้นเดี๋ยวผมขอคุยคุยกันภายในก่อนละกัน
ว่าผมจะฟ้องกลับครอบครัวนั้นไหม